แพงระยับเตรียมปรับราคาไข่แก้บนแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นอาหารเข้ากล่องส่องเลขแก้บน

ไล่เลี้ยงไข่ปิ้งร้านไข่ปิ้งริมทางข้างทาง
ยังโดนเลยครับ ไม่ไหวแล้วร้านไข่ปิ้งก็ซิ่งไม่ออกแล้ว ชอบมากเลย
เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงเหลือหลายจริง
เอาดูราคาไข่ก่อนราคาไข่ปรับรายงานไปแล้ว

ถ้าเบอร์ศูนย์เนี่ยราคาแผงละหนึ่งร้อยสิบสามบาท

เจ็ดสิบหก โอ้ สามบาทกว่า โอ้โ ห

ยังไม่ทันได้ต้มได้ ทำได้ลวกเลยเลยแล้ว ถ้ามันมัน
ทอดเวลาเรากินกะเพราไก่ไข่ดาวอย่างนี้

ส่วนเบอร์หนึ่งที่เอาแบบบ้านที่เรากินกันคือเบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่ง

ราคาฟองหนึ่งก็สามบาทหกสิบสตางค์

ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องกะเพราไข่ดาว

เคยขาย สามสิบ สี่สิบ กว่า

ได้ไหมได้ขายราคาเดิมได้แต่ต้องลดไซส์ลดขนาดลงมา
เท่ากับว่าเอาข้าวไปแน่นแล้วก็เนื้อหมูเนื้อไก่ไข่

ส่วนแม่ค้าร้านไข่ทรงเครื่องอะไรคือไข่ทรงเครื่อง
ไข่ปิ้งอะ ไข่ปิ้งที่มันมีสามารถที่ไปไอ้เครื่องปรุงอยู่ข้างในได้
เขาทำไงอะเขาเจาะเหรอเขาเจาะเขาเจาะแล้วก็เอาผักเอาอะไรใส่เข้าไปข้างใน

เดิมทีน่ะขาย หนึ่ง ไม้ สาม ฟอง ยี่สิบ บาท เดิมทีก็ใช้เบอร์
แต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องปรับลดไซส์ลงมา
ให้ปรับลดไซส์ลงมาคือไข่อาจจะไม่ใหญ่เท่าเดิมอีกแล้ว
ฟังจากแม่ค้าไข่ปิ้ง
ดูแลประชาชนหน่อยครับ เรื่องไข่เรื่องหมูเรื่องน้ำมัน ทุกอย่างครับ เราเดือดร้อนจริง ๆ แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะไป ไปคุยกับท่านได้ ขอฝากด้วยนะครับ ละสายตาจากหน้าจอทีวีไข่แพงระยับตอนนี้ข
ไปส่งผลกระทบเรื่องของศรัทธาความเชื่อแล้ว เวลาเราบนบานสารกล่าวแก้บนไข่ร้อยแผงร้อยฟองว่ากันไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาเตรียมขยับ ค่ะ
แล้วไข่ในสต็อกที่มีอยู่กำลังจะหมดในวันนี้แปลว่าพรุ่งนี้ไข่ที่ท่านจะมีในการที่จะไปแก้บน ล็อตใหม่ ราคาใหม่ฮะ ที่ท่านซื้อเมื่อวานนี้ ครับ อืมราคาใหม่
อาจจะเป็นสต๊อกเดิมราคาเดิม

วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเซา
อย่าไปโกรธเขาเพราะนี่คือเรื่องของกลไกตลาด

ไข่ต้มแก้บนอย่างร้านเจ๊ทุเรียน

กระทบแม่ค้าก่อนนะแล้วแม่ค้าก็แบกไม่ไหว
ก็ต้องไปให้ลูกค้าลูกค้าก็แบ่งกันไป

ขอศรัทธามาไหว้ขอบารมีหลวงพ่อโสธร

เริ่มได้เลยว่าราคาไข่แผงใหม่เนี่ย

จะมีราคาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน
ฟอง สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบ บาท
สำหรับฟองเล็กถ้าเป็นฟองใหญ่

บาทเลยนะครับโดยเฉลี่ยปกติเนี่ย

เข้าใจว่าคนคงจะศรัทธาเหมือนเดิม

ต้องลดปริมาณในการบนบานสารกล่าว

ศรัทธาความเชื่อกัน แล้ว ใช่ อ่า